ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนี่ก็เรื่องหึงหวงเหมือนกัน

แล้วต่อเนื่องตามไปไล่ฟันกันนะฮะ
คือคนที่ถูกทำร้ายเข้าไปถูกฟันเข้าไปเนี่ยเย็บไปห้าสิบกว่าเข็ม

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยไปเอาเรื่องกับคน
ขายพวงมาลัยที่สี่แยกแครายก่อนอ่า
แล้วคนขายพวงมาลัยก็ไม่พอใจตามมาเอาเรื่องเขา

ที่เขาไปเอาเรื่องใหม่ต่อเนี่ยนะฮะ เพราะว่า ใหม่เนี่ยเขาเป็นสามีเก่าของแฟนแม็ก มันก็เลยมีเหตุกันอยู่มันมีเหตุกัน
เข็ม นี่ชื่อแป๊กนะแป๊กนี่แป๊กบอกว่าอย่างนี้ฮะเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ย
ใหม่ ไปสี่แยกแคราย ที่ทางฝั่งของแม็กกับมดเนี่ยเขาจะขาย
พวงมาลัยแล้วก็เช็ดกระจกอยู่นะครับ ถามว่าไปทำไม น้องสาวของ
ใหม่ยอมรับว่าใหม่จะไปเอาเรื่อง แม็กซ์นั่นแหละ เป็นคู่กรณีกันก็คือ เรื่องเรื่องที่ ว่า
อยู่เพราะใหม่ไม่พอใจ ที่เมียของใหม่ ตอนนี้ไปคบหาไปอยู่กิน
กับแม็กซ์ ทั้งทั้งที่ยังไม่เลิกกับใหม่ อ่าอรัชพรพอจะเข้าใจไหม ตอนนี้
เมียชื่อเมย์ ยังไม่ได้เลิกกันดีเลยแต่ตอนเนี้ย มอม้าอีกแล้วเหรอ
กับว่าใหม่มองว่าเมย์ครบซ้อน

ใหม่ก็เลยไปที่สี่แยกแครราย

เออว่ามายุ่งกับเมย์ทำไมยุ่งกับแฟนเขาทำไม

ใหม่เนี่ยเตรียมอุปกรณ์มาด้วยเลยซัดใส่มดไปก่อนเลย

เย็บไปห้าสิบเข็ม นี่นะฮะ
ตอนที่พี่ชายเธอกลับมาที่บ้านเนี่ย

ว่าฝั่งของมดเนี่ยที่ถูกพี่ชายเธอตีเข้าไปเนี่ยเขาไปแจ้งความ
นี่ใหม่เนี่ยเขาเตรียมใจรอเลยนะคุณรัชพร

พร้อมรับโทษทางคดีในสิ่งที่ทำลงไป

ถึงขั้นฝากฝังน้องสาวบอกยังไงถ้าพี่ถูกจับเนี่ย
ดูแลลูกสาวอายุสามขวบให้พี่ด้วยนะ

แล้วทำไมแม็กซ์กับมดเนี่ยมาเอากันคืนแรงขนาดนี้

เออเนี่ยฮะช่วงดึกดึกเมื่อคืนเนี่ย
กับมดมาเลยนะฮะมีเพื่อนอีกคนชื่อเอกนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านเช่าของเธอ

ตะโกนเรียกพี่ชายเธอให้ออกไปหาข้างหน้า
พี่ชายเธอก็ออกไปหาไง
ไม่คิดว่าเออมันจะมีอะไรร้ายแรงขนาดนี้

ไปถึงเนี่ยยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ
เธอบอกใหม่พี่ชายเธอถูกแม็กถีบจนเซล้ม
แล้วแม็กซ์กับพวกก็มากระหน่ำเอามีดดาบเนี่ยฟันพี่เธอ

ยังมีเด็กอายุสามขวบเนี่ยนอนอยู่เลย

พอก่อเหตุเสร็จแม็กซ์มดแล้วก็เอกก็พากันวิ่งออกไป

ส่วนพี่ชายเธอนี่เธอบอกดูน่วมเลยเห็นไหม

มือขวาที่ยกขึ้นมากันมิดดาบอะ นี่
เอ็นนิ้วขาดทั้งห้านิ้ว

แขนซ้ายหักเลือดคลั่งในสมอง

ตอนนี้อาการยังหนักยังไม่ปลอดภัย

ถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดจากอะไร

น้องสาวของใหม่บอกว่าต้นเหตุก็มาจากเมย์นั่นแหละนะ
เมย์เนี่ยเมียของใหม่เนี่ยเมียพี่เธอเนี่ย
คือจริงแล้วเนี่ยแม็กซ์กับใหม่เนี่ย

เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคุณรัชพร

เพื่อนร่วมงานที่กลางสี่แยกแคราย
พวงมาลัยกับเช็ดกระจกอยู่เหมือนกัน

แล้วทีเนี้ยเมียของใหม่เนี่ยเขาดันไปคบกับแม็กไง

ไม่รู้ว่าเมย์เนี่ยเป็นคนพาแม็กซ์ ขี่รถมาดูลาดเหลาที่บ้านใหม่

แต่เอาคืนมันโอ้โหมันหนักมากเลยนะพี่
มันแทงเกือบตายอะพี่หัวเอ็นขาดห้านิ้วเลยอะ
แล้วก็ในช่องท้องก็เลือดเลือดไอ้นี่เลือดคั่ง

ข้างนี้ก็หักแขนข้างนี้ก็

ให้ตายถ้าผู้หญิงไม่ไปเล่นกับพวกนั้นก็ไม่เกิดอะไรทั้งนั้นแหละ
อ่า จากนั้นติก็เลยไปต่อที่สี่แยกแครายนะฮะ

เป็นจุดที่แม็กซ์กับพวกเขาทำงานที่นี่นะฮะทั้ง
แม็กซ์ทั้งหมดเนี่ยได้คุยกับคนแถวนี้นะครับ
อันนี้เขาบอกมานะให้ข้อมูลมานะ
บอกว่าแม็กซ์เนี่ยกับพวกเนี่ยเขาถือว่าเป็น
อันทภาณขาใหญ่ประจำสี่แยกแคราย
เป็นเจ้าถิ่นสี่แยกแครายเหรอ นี่นี่นี่
นี่เขามีครกมีคลิปเห็นไหมคุณรัชพร
จอดรถติดไฟแดงแถวนั้นเนี่ย
ถ้ากลุ่มของแม็กซ์เข้ามาเช็ดกระจกให้แล้วไม่ให้เงินเนี่ยโดนทุบรถนะ
ทางท้องถิ่นท้องที่เทศบาล
คือก่อนที่จะมาถึงตรงแยกแครรายเนี่ย
เราก็ได้ข่าวว่าแม็กซ์กับพวกเขานั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งนะ
กะว่าจะมาคุยจะให้เขาชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรซะหน่อยหนึ่ง

บอกว่าตอนนี้ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายอนุชิตบันทึกหรือว่าในมดอายุสามสิบปี
นายกิติศักดิ์บันทึกหรือในแม็กซ์อายุยี่สิบห้าปี
และนายอนุชาติบันทึกหรือนายเอกซึ่งคือพ่อของมดกับแม็ก

คนพ่อลูกในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และบุกรุกเคหสถานเวลากลางคืนแล้ว
เดี๋ยวจะรอดูอาการของใหม่ถ้าสาหัสก็แจ้งข้อหาเพิ่ม
ส่วนคดีที่ใหม่เขาบอกว่าทางฝั่งมดแจ้งข้อหาเขาไว้เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูว่าเออตรงนั้นมันก็ต้องแยกกันสองคดีอยู่แล้วนั่นแหละ
คือจริงปัญหาของใหม่เมแม็กนี่แก้ง่ายมากนะคะ
ถ้าใหม่ไปเจอว่าเมย์คบซ้อนคบกับเขาอยู่แล้วไปคบกับเพื่อนเขาที่ชื่อแม็กซ์ใช่ไหม
ก็ต้องรู้ว่าเป็นแฟนกันแล้วคุณมาคบแฟนเราใช่ไหม

แล้วไปหาเมียใหม่ ถูกไหม